ก็ขี่รถหนีไปเป็นศึกระหว่างพ่อค้าสองร้านที่อยู่ติดกัน คนไทยเป็นพ่อค้าขายอาหารอีสานคนเกาหลีใต้เนี่ยเป็นพ่อค้าขายกัญชา คือเป็นร้านขายแบบกัญ อืมอืม

จะตายนึกว่าจะตายใช่ไหมเจ็บสองคนที่เจ็บหนึ่งก็คือคู่กรณีชาวเกาหลีใต้คนนี้
โดนยิงเข้าไปโอดโออยู่ตรงนี้ส่วนอีกคนนึงต้องใช้คำว่า
เคราะห์ร้ายจริงจริง ชาวบ้านขี่รถกำลังจะกลับบ้านค่ะ
นี่ทำไมฮะโดนกระสุนลั่นเข้าใส่หน้าแข้งโดนลูกหลงโดนลูกหลงค่ะเจ็บไปด้วยอีกคนนึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่งนะคะตำรวจสพเมืองพัทยาและกู้ภัย
ก็เลยรีบลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งเหตุค่ะ จุดเกิดเหตุคือร้านอาหารอีสาน
ตัวคู่กรณีที่เป็นชาวเกาหลีใต้ชื่อว่านายคิมนามิวนะคะ
อายุสี่สิบหกปีโดนยิงต้นขาขวา ห่างไปสองร้อยเมตร
ชาวบ้านที่โดนลูกหลงคือนายธนวัฒน์ค่ะอายุยี่สิบสี่ปี
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สองปลอกในร้าน
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็มีการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ถามนายธนวัฒน์ก่อนนายธนวัฒน์เนี่ยคือชาวบ้านที่กำลังจะขี่รถกลับบ้านแล้วโดนลูกหลงนะคะ
เขาก็บอกว่าผมขี่รถจะกลับบ้านผ่านร้านได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งผมก็ตกใจแล้วอะผมก็บิดเลยอะ
กะว่าโอ้เดี๋ยวโดนลูกหลงสักพักขี่ไปทำไมมันเจ็บเจ็บขาล่ะ
้มลงไปดูอ้าวโดนแล้วจ้าลูกหลง

กันมั้งที่เขาพูดกันนะ ใช่แต่ว่าเขายิงปืนออกมานอกร้าน ยิงใส่เกาหลีนะสองนัด ใช่แล้วก็แล้วก็โดนผมด้วยผมขี่รถผ่านแล้วพอดี คือต้นเหตุเขาทะเลาะกันอยู่ในร้านจิ้มจุ่ม ครับ ยิงใส่เกาหลีสองนัด อ๋อจังหวะเราขับผ่านเลยโดนลูกหลงใช่ไหม เขายิงออกมานอกร้านไงแล้วก็เลยโดนออกมาข้างนอก คุยกับคุณสันสนีนะคะ

สมัครงานแถวนี้ก็เลยมานั่งดื่มที่ร้าน
เจ้าของร้านกัญชาก็ตามมานั่งด้วยทีหลัง

หยิบเอกสารบางอย่างที่มีสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้คนก่อเหตุดูก่อนจะทะเลาะกัน
จริงสองคนนี้ร้านเขาติดกันนะคะ
กลางวันก็ตีกันไปรอบนึงแล้วนะทะเลาะกันไปรอบหนึ่งแล้ว
แล้วพอไอ้รอบสองเนี่ยที่เอาเอกสารอะไรไม่รู้ไปให้ผู้ก่อเหตุดู
ผู้ก่อเหตุก็ยิงออกมาเลยสองนัด

เกาหลีเอาใบที่ตำรวจ
มันเป็นใบตำรวจสำนักงานตำรวจอะไรแห่งชาติอะไรประมาณนี้แหละที่เขาเปิดร้านหรือเปล่า

อันนี้ไม่รู้ว่าทะเลาะกันด้วยสาเหตุอะไร
แต่เหมือนได้ยินนิดว่า
แต่เหมือนได้ยินนี่ว่าเขาทะเลาะกันตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว
ทีมข่าวเราไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดนะคะบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันมีภาพเห็นเลยล่ะ
ว่าคนเกาหลีที่เป็นคนเจ็บอะเดินมานั่งกับลูกค้าที่ร้านนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ที่เขาบอกว่าผู้หญิงสองคนมาสมัครงานอะแล้วคนนี้เขาก็เดินมานั่งจอยโต๊ะด้วยค่ะ
ก็เดินมา แล้วสักพักหนึ่งเริ่มเหมือนแบบเสียงดังออกท่าออกทาง
อันนี้คือร้านของคนก่อเหตุ ร้านคนก่อเหตุค่ะใช่
ร้านของคนเจ็บอยู่ข้างข้างตอนแรกก็เหมือนนั่งคุยกับสาวนี่
แล้วอยู่คนก่อเหตุก็เดินมาแล้วก็โดดถีบเลย เออ นั่นมีปืนในมือด้วยนะ

นี่เสร็จแล้วปุ๊บเขาถอดกระเป๋าเลย

เดินสวนเข้าไปในร้านเลยนะคะ
เดินเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่ง
เป็นจังหวะนี่เห็นไหมยกปืนแล้วเห็นไหม

แล้วก็ยังเดินเข้าไปหาขนาดเขามีปืน

ใช่ อันนี้คือโดนยิงไปแล้ว

และนี่คนก่อเหตุออกมาออกมาเสร็จปุ๊บ
ยังอีกยังโวยวายกันอยู่อีกยังโวยวายกันอยู่
จะเอายังไงคนเสื้อดำก็ห้ามคนก่อเหตุก็เดินกลับเข้าไปในร้านแล้ว

แต่ก็ไม่สนใจขี่ไปเลยคนเกาหลีก็นั่งอ้าวเจ็บขาอยู่ที่โต๊ะนะคะ
เอ้าส่งคุณภูริพัฒน์ลงไปดูในพื้นที่หน่อยดีกว่าว่ายังไงนะคะ
อย่างที่บอกร้านเกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายอาหารอีสานแบบจิ้มจุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
กลางคืนปิดตอนเช้าหน้าร้านยังมีกองเลือดคนเจ็บอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวได้เจอตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจปรับปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา
เขาก็ลงพื้นที่มาเก็บข้อมูลเหมือนกัน
คนร้ายหรือว่าคนก่อเหตุชื่อว่าคมกริจฤทธิ์กระจายอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าคือคนเกาหลีที่ถูกยิงอะพี่อุ๋ย

จากข้อมูลที่คุณภูริพัฒน์ไปไล่ถามร้านในระแวกนั้นมา
บอกว่าคนเกาหลีคนนี้ที่เปิดขายกัญชา
ทะเลาะกับคนแถวนั้นไปทั่วเลย
มีปัญหากับทุกร้านแถวนั้นไปทั่ว
เพราะว่าเป็นคนพูดจาเสียงดัง
ลักษณะเหมือนแบบอวดเบ่งโอ้อวดใหญ่โตอะไรอย่างนี้
คนแถวนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยชอบกัน
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยคนเกาหลีคนนี้เขาก็มาโวยวายที่ร้าน

จังหวะที่จะเดินสวนกลับเข้าไปในร้านอะตอนที่เขาโดนกระโดดถีบไปแล้วอะ
จังหวะนี้แล้วที่จะเดินสวนกลับเข้าไปอะ
คนในร้านก็บอกแล้วอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
แต่ว่าเขาก็ยังเดินเข้าไปแล้วคนก่อเหตุก็ยิงสวนออกมาเลย
ทีนี้เราก็เลยไปดูร้านขายกัญชาของคนเจ็บบ้างของของชาวเกาหลีคนนี้นะ

เอ๊ะคนเกาหลีมาอยู่เมืองไทยเขาขายกัญชาได้ใช่ไหม
หรือเขาเปิดร้านแบบไหนอะไรยังไงแล้วเอาต้นกัญชามาวางขาย
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ขายค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันก็ต้องไปดูใบอนุญาตอะไรอีกเยอะแยะเนาะ
ใช่ค่ะนี่แต่นี่คือร้านของเขา

มันมีใบแจ้งความลงบันทึกประจำวันอยู่ที่หน้าร้านกัญชาด้วย
แจ้งความเอาไว้ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
เที่ยงคืนสิบสี่นาทีก่อนเกิดเหตุแค่สองชั่วโมงเองค่ะพี่อุ๋ย

เป็นใบแจ้งความเนื้อหาระบุบอกว่า
เจ้าของร้านขายยาที่ติดกับร้านส้มตำเลี้ยงหมาไว้สองตัว
หมาชอบไปอึเรียราชและเห่าทำให้ได้รับความเสียหาย
เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

ว่าร้านขายยาข้างร้านส้มตำคือระแวกเดียวกันนั่นแหละ
เลี้ยงหมาแล้วหมาชอบมาอึเรียราชแล้วก็เห่า
เขากลัวความปลอดภัยของเขาเลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ว่าเขาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะ

คุณภูริพัฒน์ก็เลยเอ้าตามลายแทงไหนไปหาร้านขายยาหน่อย
ร้านขายยาร้านไหนก็ไปคุยกับร้านขายยากับพี่วินมอเตอร์ไซค์ในระแวกนั้น

ก็ชาวเกาหลีคนนี้ไม่มีใครถูกชะตาเลยสักคน
เพราะชอบโวยวายพูดเบ่งใหญ่โตไม่เข้าหู
ก่อนหน้านี้สักสี่ห้าวันเพิ่งจะตะโกนด่า
แล้วก็ทำร้ายหมาจรจัดที่เดินผ่านหน้าร้านไปเอง

ส่วนตัวคนก่อเหตุเนี่ยก็เปิดร้านขายอาหารอีสาน

จริงตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
ก็มีคนนี้คนแรกเลย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องไอ้นี้หรือเปล่า
ไม่รู้จักนิสัยถ้าคนไม่ ไม่ไม่เคยคุยไม่เคยสนิทกัน
จะเหมือนกับว่าพูดไอ้นี่พูดหาเรื่องนี่หว่า

ทีมข่าวเราก็พยายามไปที่บ้านพักของคนก่อเหตุ

อยู่ห่างจากร้านขายอาหารแค่เจ็ดกิโลเมตรนะคะ
บ้านเปิดไฟแต่ว่าไม่มีใครออกมาเลย

ว่าหลังนี้นายคมกริจอยู่กับลูก
แต่ว่าตั้งแต่ที่เขาเลิกกับภรรยาไปก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันอีก

ไม่ค่อยพูดหรือว่าสูงสิงกับใครค่ะ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาก็บอกว่า
ก็เป็นความขัดแย้งส่วนตัวแหละจากเรื่อง
ทะเลาะกันเสียงดังกันน่ะนะคะซึ่งคนก่อเหตุกับคนเจ็บก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันมาหลายครั้งแล้ว
ล่าสุดนะคะตำรวจสพเมืองพัทยาคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายคมกริตนะคะก็มาที่โรงพักหลังจากที่ศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับข้อหาพยายามฆ่า
ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะและข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งนายคมกริจเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับทนายความ
ในชั้นสอบสวนเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
แต่เขาก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุ
ขอโทษคนเจ็บทั้งสองคนด้วย